สวัสดีครับ บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงนะครับ ผมนาครศิลาชัย

ดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
ครับผมแล้วเราจะมาเจอกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ
เวลา เก้าโมงสิบห้า นาทีนะครับ ทางบันเทิงไทยรัฐนะครับ ค่ะ
และแน่นอนครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวข่าวคนในวงการอีกเช่นเคย นะฮะใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะครับวันนี้สดจริงถึงตัวนะฮะ
เราจะได้มีโอกาสนะครับไปสดๆทุกๆเช้าแบบนี้นะครับ
ค่ายมวยนะฮะซึ่งเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า
วันเนี่ยพอเขามีลูกแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง

รอแล้วค่ะ เป็นหน้าที่ของเราครับที่จะไปอัปเดตกันเลยนะครับ
และที่สำคัญสดครับเก้าโมงกว่านะครับ

เรื่องดีที่ต้องบอกว่าไม่รู้จะเป็นความลับได้อีกนานหรือเปล่า
บอกกำกำกึ่ง เรื่องอะไรของใครของใคร
อย่าบอกนะว่ากำลังจะเปลี่ยนจักรยานคันใหม่
เป็นเรื่องแค่นั้นดิฉันไม่เอามาเล่าหรอกค่ะพี่เปิ้ล
นี่จะบอกว่าเขาอัพรูปคุณผู้ชมแล้วก่อนหน้านี้เขามีการแท็กรูป

แล้วก็แท็กนี่ไงอินสตราแกรมหาคุณน้ำหวาน
หลายคนชาวเผือกอย่างเราเราก็ตามไปสืบว่าน้ำหวานนี่เป็นใคร

เช็คไปเช็คมาก็เป็นไฮโซคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งเธอเองก็ทำคลินิกเกี่ยวกับศัลยกรรมความงามเสริมสวยต่างนี่แหละ
ซึ่งในรูปที่แท็กกันไปแท็กกันมาก็มีการแท็กให้กันบ่อยด้วย
คุณต้าแท็กหาคุณน้ำหวานคุณน้ำหวานแท็กหาคุณต้า
แล้วก็มีการแท็กหาเพื่อนคุณต้าด้วยในหลายครั้งนั่นเองนะคะ
ล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกโซเชียลอย่างที่บอกไป
ได้มาร่วมงานแถลงข่าวกิจกรรมวิ่งมาราทอนกัน
ระหว่างคุณต้ากับคุณน้ำหวานพัสวีนี่แหละ
เป็นงานการกุศลเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นี่เองค่ะ
พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อที่มารออัปเดตประเด็นมั่นฟ้าแลบ
เพราะว่าอัพรูปภาพใส่แหวนไงหลายคนก็ว่าเอ๊ะ
รต้าก็เพิ่งโสดมาหมาดแล้วอยู่ไม่เคยโพสต์รูปภาพ

หรือว่านี่จะเป็นรักครั้งใหม่นะฮะแต่ว่าผิดหวังเล็กน้อยค่ะ
รต้าบอกว่าไม่ขอพูดเรื่องส่วนตัวในงานนี้
รอให้ไปติดตามกันในงานแถลงข่าวที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าเลยทีเดียว
มีการดึงเชงว่าดึงไปอีกตั้งหนึ่งเดือน
เดี๋ยวนะถ้ามีการแถลงข่าว

เขาใช้คำว่าแถลงข่าวนะไม่ได้ว่าเออให้สัมภาษณ์ทั่วไป

น่าจะมีเรื่องราวดีนะฮะ
คือพี่ต้าบอกว่าพร้อมจะตอบทุกข้อสงสัยที่ทุกคนอยากรู้
แล้วก็ไม่รู้สึกกดดันด้วยที่หลายคนคาดหวังนะ

เพราะว่าพี่ต้าเนี่ยย้ำอีกอย่างหนึ่งบอกว่า
ตอนนี้สถานะผมไม่โสดแล้ว
และมีความสุขกับความรักครั้งนี้ค่ะ

ถ้าจะพูดคุยเรื่องของแหวนเนี่ยวันนี้จะขอไม่ตอบ
เพราะว่าจะมีงานที่แถลงข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยที่จะจัดขึ้น
เรื่องของวันเวลาสถานที่เนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง

มีการคาดหวังมีการคาดเดากันไปต่างนานา
ซึ่ง ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้มาทราบกันอีกทีแล้วกัน
ก็คงเซอร์ไพรส์นิดนึงอะไรอย่างนี้
ตอนนี้มีความสุขดีครับก็มีความสุขกับความรักที่ดี
ทุกคนที่รักผมก็น่าจะดีใจที่ผมมีความสุข

รอเดือนหน้าไงก็รอพี่จ้าง แถลงปุ๊บร้อย
นักกีฬาไตรกีฬาของเราไม่โสดฮะ

คนหล่อคนเท่คนเก่งขนาดนี้ใช่ไหม ค่ะ
โสดนานไม่ได้หรอกสาวอยากจะคว้าตัวอยู่แล้ว
คือแบบก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคือคิตตี้เนี่ยแฟนเก่า
เพิ่งจะแบบออกมาบอกว่าฝากไปถึงพี่ต้าหน่อย

จะทำอะไรก็คิดดีคิดเยอะนะคะ